ช่วงนี้เป็นเทศกาลของการลุ้นระทึก

หลายครั้งหลายคราเราก็จะเห็นข่าวว่าจับมาประกาศ
บางทีบางคนได้ใบแดงเป็นลมล้มพับไปเลยก็มี ใช่ใช่

จับได้ใบแดงถึงกระเซยืนไม่อยู่ โอ้จะล้มอะ

แต่ว่าเป็นคุณแม่ค่ะที่มาลุ้นลูกชาย

แม่ไม่ตายก็หาใหม่ได้แม่

โอ้นี่นี่โอ้แม่เล่าใหญ่
เปิดกระเป๋าให้ดูด้วยนี่คือคุณวันเพ็ญทัพสลาวนะคะ

โอ้โหกำลังดีใจอยู่ดีเลย
ที่ลูกชายจับได้ใบดำอยู่ซุดฮวบเข่าอ่อน
เพราะว่าซองใส่เงินสดสองหมื่นบาทหายเกลี้ยงเลยค่ะ

คุณวันเพ็ญเล่าบอกว่าเงินนี้เธอเพิ่งได้มาจากการขายมันสัมปะหลัง

ซึ่งเก็บไว้ในกระเป๋าสะพายอีกทีนึง

อะ เริ่มตังหายเท่าไหร่นะ เนี่ย

เริ่มตังค์หายเท่าไหร่นะ สองหมื่น

ถามว่าได้คืนถามว่าได้คืนไหมคงไม่
ก็ใช่ อืม แล้วเราไม่รู้ใครเป็นใครด้วย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเก้าเมษายนนะคะ
ที่สาราหอประชุมที่ว่าการอำเภอลานศักดิ

ก็คือมีทหารกองเกินเข้ามารับการจับใบดำใบแดง
แล้วก็อย่างที่เราเห็นกันจนชินตาแหละ
พี่น้องครอบครัวพ่อแม่ญาติมิตร
เขาก็ต้องมาลุ้นให้กำลังใจกัน อ่าเป็น
ลูกหลานเขาจะได้เป็นทหารสมใจ
หรือจะไม่ได้เป็นทหารสมใจ

ครับผม บางคนมาอยากได้ใบแดงบางคนมาก็อยากได้ใบดำ ฮะ
คือพอคนแออัดยัดเยื่อนอยู่เยอะแล้วทุกคนต่างคนต่างมัวแต่
พวงอยู่กับไอ้ใบดำกับใบแดงนี่ไง
ก็เลยทำให้แน่วิทพื้นโชว์ที่ได้ใบดำ
เห็นไหมนั่นแหละก็เลยไม่ระวังตัวกัน
ไม่แต่ว่าช่วงแบบนี้พี่ว่ามิจฉาชีพมันก็จ้อง

ใบดำแล้วก็มีการวิดพื้นวิดพื้นกัน

เขาบอกว่าเกณฑ์ทหารอย่างไรให้โลกจำ

มาแล้วลูกจ๋าโกโกวาที่หนูอยากใส่

นี่เขาบอกว่าไม่รู้แหละว่าจะได้ใบสีอะไร

เป็นการเข้าตรวจเลือกทหารกองเกินค่ะ
ก็เป็นน้องคนนี้ใส่ชุดโกโกวา

เขาบอกว่ากลายเป็นไวรัลนะคนเข้ามาแห่คอมเมนต์กันเยอะมากเลย
เขาบอกว่าตำนานโกโกวาจะคงอยู่ตลอดไป
ไม่เน้นใบดำใบแดงขอชุดเด่นไว้ก่อน